ตอนนี้ตำรวจคอฟอเดินนะฮะ รถน้ำสองคันครับ
รถน้ำสามคันครับขออภัย
มีการขว้างสิ่งของนะครับ มีการขว้างสิ่งของ
ยับตามมา โน่ขยับตามมา โน่ขยับตามมาโน่
ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
นะครับเหมือนจะ แสบตานิดนึงนะฮะ ไม่รู้ว่ามีสารเคมีไหมนะครับ